สำหรับซีกับเอมมี่คู่นี้เนี่ยเขาแต่งงานกันมาก็นานแล้วนะ
คือความหวานเนี่ยไม่ได้ลดน้อยถอยลงไปนะ
แต่ว่าเรื่องของการปั๊มเบบีเนี่ยนะสิคือเขาบอกว่ามีงานแน่นแบบเยอะมาก
แต่เจ้าตัวก็ไม่ท้อนะขอลุยงานต่อ
เอมมี่เองก็มีธุรกิจฟิตเนสที่ทำกับน้องชาย
ส่วนซีซีวัดก็ได้งานที่ท้าทายมาทำ
คือเป็นพิธีกรเสียบแทนพิธีกรในตำนานอย่างเสียตาปัญญา

ก็ดีครับจริงเป็นความตั้งใจของเราอยู่แล้วครับ
ว่ามันต้องใช้เวลาในการฝึกฝนตัวเองอีกนานมากอะไรอย่างนี้
คือมันเป็นพื้นที่ที่เราได้พัฒนาตัวเองต่อในทุกวันอะไรอย่างนี้

คือน้อมรับทุกอย่างเลยครับจริง

เชื่อว่าพี่ตาไม่อยากกดดันผมมากกว่า
อยากให้เป็นให้เป็นซีศิวัตรเลยก็แค่นั้นเอง
พิธีกรเราไม่สามารถแทนใครได้จริง

ก็เดี๋ยวรอดูอีกหนึ่งบทบาทจริงแล้วคุณซีเนี่ย

แต่การมาเสียบแทนเสียบตาปัญญา เนี่ย ก็ ถูกจับตามอง คือต้องดูว่าการพลิกบทบาทของเขาในครั้งนี้จะเป็นยังไงนะแต่น่าเสียดายคือทั้งสองคนเนี่ยผ่านตัวเองมาเป็นนักแสดงอิสระ เพื่อที่จะมีเวลาให้การ ก็ถูก จับตามองเป็นพิเศษ แหละ ใช่ ค่ะ